และคุณธนรัฐอิสรกุลผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ

สวัสดีครับคุณคิง สวัสดีครับพี่เอก สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยน่าจะยังอยู่ในกรอบแคบนะพี่เอ
ใช่ครับ อึดอัดมากนะ เป็นเดือนแล้วใช่ไหมครับ
นะครับแต่เมื่อวานนี้น่าติดตามก็คือสถาบันในประเทศนี่ยังซื้อสุทธินะครับ
นักลงทุนต่างชาตินี่ยังขายอยู่นะครับแต่นิด หน่อยนะ สามร้อยห้าสิบ กว่าล้านบาทนะครับก็ประเด็นสำคัญของตลาดหุ้นช่วงนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับพี่เอก อืมอืม ครับ
จริงๆประเด็นตอนนี้ถือว่าไม่ค่อยมีอะไรนะครับ

ก็ในตลาดนะครับก็คาดกันว่าอาจจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ในเดือนนี้นะฮะในสัปดาห์นี้นะครับ

ว่าการขึ้นดอกเบี้ยในครั้งนี้เนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยนะครับจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับ
ถ้าเป็นลักษณะของการเรียกชะลอไปนะครับ
อาจจะทำให้ในแง่ของเม็ดเงินหรือกระแสเงินลงทุน
อาจจะมีการไหลกลับมาสู่ตลาดหุ้นเกิดใหม่

ครั้งนี้นี่อาจจะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยนะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยรู้สึกเงินจะหายไปทาง

ดูดไปเยอะเลย ครับ โดนดูดไปเยอะเลย นะครับขณะที่ตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในแดนผมว่าสถานการณ์ไม่ต่างกัน

เมื่อวานนี้ปิดลบกันนิดหน่อยซะเยอะนะครับ
แต่ที่น่าติดตามก็คือตลาดหุ้นจีนนะครับตอนนี้นะครับ
ตลาดหุ้นจีนนี่น่าจะมีปัจจัยเขาบอกว่าเริ่มจะเห็นหมีออกมาแล้ว
เหรอฮะไม่ค่อยดีใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ค่อยดีนะ
เขาบอกว่าตลาดเริ่มจะเป็นตลาดแบร์หรือเปล่า
นะครับ ก็ต้องติดตามอยู่นะครับฝั่งนั้นนะครับ
อะกลับมาสู่บ้านเราพี่เอก ว่ามีอะไรที่น่าติดตามบ้างตอนนี้กลุ่มไหนน่าสนใจ อ่าบ้านเราดีกว่า จริงๆได้ครับ
ถึงแม้ตลาดหุ้นจะเล่นอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ แต่ว่ามีกลุ่มอุตสาหกรรมที่เราคิดว่าน่าสนใจละ
นะครับรอบนี้เนี่ยนะครับก็มานำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ
เพราะก่อนอื่นที่ท่านจะติดตามนะครับเพราะว่าเงินที่ไหลเข้าประเทศไทยก่อนหน้านี้เนี่ย
ส่วนหนึ่งก็คือไปพันธบัตรรัฐบาลไทยเหมือนกัน ส่วนหนึ่งก็คือเข้าตลาดหุ้น ถูกต้อง
แต่เข้ามากเข้าน้อยแต่ละกลุ่มเขาว่าแตกต่างกันถูกไหม
เพราะฉะนั้นกลุ่มอุตสาหกรรมก็จะมีการจัดประเภทออกมานะครับ อย่างก็มีพลังงานใช่ไหมพี่
กลุ่มแบงก์กลุ่มสื่อสารนะครับกลุ่มโฆษณาโอ้เต็มไปหมดเลย นะครับ เยอะแยะ
แต่ตอนนี้พี่เอกกำลังจะพลิกมาให้ดูว่ากลุ่มไหนน่าสนใจใช่ไหม
จริงในสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ
โดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคในประเทศ
เราเห็นราคาหุ้นหลายตัวกำลังมีการปรับตัวขึ้น
กลุ่มทางด้านรับเหมาก่อสร้างนะครับอันนี้ก็มีประเด็นเช่นกัน
ทำให้ราคาหุ้นที่มันลงมาเยอะเนี่ยต้นปีเนี่ยนะครับเริ่มมีการยืนแล้วมีการฟื้นตัวกลับ
แต่กลุ่มที่พี่เอกคุยกันวันนี้ว่าไม่น่าสนใจเลย
มีกลุ่มโฆษณาใช่ไหมที่เม็ดเงินลดลง ใช่ครับ
นี่คนยังไม่ดูโฆษณาอีกเหรอพี่
กันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของตัวเลขยังชะลอตัวอยู่เลยฮะ นะครับอืม
มันจะเป็นในฝั่งของทางสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ
แต่ว่าบวกขึ้นมาเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่ แล้วยัง น้อยอยู่ครับอ่า นะครับ
เดี๋ยวนี้โฆษณาอาจจะใช้ออนไลน์ซะเยอะแล้วนะ นะครับอาจจะเป็นสื่อธรรมดานี่ ใช่

ที่ดินอสังหาทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้เปิดโครงการใหม่กันเยอะเหมือนกันนะ เยอะมาก
นะครับตั้งแต่ต้นปีมานี่โหจัดงานแถลงกันเต็มเลย
เขาบอกว่าไปจองแย่งกันจอง

เหตุผลหลักที่เรามองว่ากลุ่มนี้น่าสนใจ

เหตุผลแรกก็คือในเรื่องผลประกอบการ
ไตรมาสสองเนี่ยคาดว่าน่าจะเริ่มฟื้นตัวแล้ว
เรามีสไลด์มาให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะ เอาทั้งหมดของธุรกิจนะครับ ไปในกลุ่มเลยนะครับ ใช่ครับ อ่ามาดูกันดีกว่า ครับ
ตอนนี้พี่เอกบอกว่าโอ้โหกราฟนี้ดูเป็นขาขึ้นค่อนข้างรุนแรง
ดูดินะฮะเทียบกับตลาดเนี่ยตลาดอยู่แกว่งตัวในกรอบ sideway เนี่ย
แต่ว่าดูกลุ่มดัชนีกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยโหมีการปรับตัวขึ้นได้ดีเลย
นะครับเหตุผลแรกที่เราบอกไว้ผลประกอบการไตรมาสสองโตดี
แล้วก็โตต่อเนื่องไตรมาสสามด้วย นะฮะ อ่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ช่วง สองถึงสาม ปีก่อนหน้านี้

รัฐบาลเขามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะครับ

มีโอกาสของการเขาเรียกว่าฟื้นตัวขึ้นมา

แล้วก็รวมถึงมูลค่าหุ้นที่ค่อนข้างถูก
เราก็เลยว่ามองเป็นโอกาสของการเข้าซื้อแล้วครับ
ก็นึกภาพง่ายคุณอยู่หมู่บ้านไหนอยู่คอนโดไหน
จับตาดูไว้เพราะบริษัทเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในตลาดหุ้นซะเยอะด้วย นะ นะครับเยอะ มากใช่

เฮ้ยฉันซื้อบ้านเขาแล้วไปดูในตลาดหุ้น

กลุ่มถัดไปเป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับ
กลุ่มนี้ก็ถือว่าราคาหุ้นลงมาเยอะนะครับ

มีการเขาเรียกว่าโครงการต่างๆมากมายเนี่ยจะเริ่มประมูลแล้วนะครับ
ทำให้กลุ่มรับเหมาเนี่ยน่าจะกลับมาคึกคักได้
อันนี้จะลิงก์กับงบประมาณภาครัฐนะ
นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้โอ้โหรัฐบาลพักละ

ใส่เงินเข้าไปเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ
ก็เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยนี่แหละ

พี่เอกเลยบอกว่ากลุ่มนี้เริ่มน่าสนใจแล้ว

ตอนนี้เราเห็นกลุ่มอุตสาหกรรมแล้วนะครับ เรามาดูหุ้นไหมนะครับ
ว่าเอ๊ะหุ้นอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ
จะเป็นในส่วนของตัวกลุ่มทางด้านรับเหมาก่อสร้างก่อนนะครับ
มองว่าเป็นหุ้นเขาเรียกว่าเป็นผู้นำกลุ่มอุตสาหกรรมเลยนะครับ
แล้วก็รายได้หลักนะครับคือในเรื่องของการเขาเรียกรับเหมานะครับ

แต่เริ่มมีแนวโน้มกลับตัวราคาขึ้นไปแล้ว

ตอนนี้ราคาเป้าหมายของพี่เอกเป็นเท่าไหร่ครับ

ปัจจุบันราคาอยู่ที่ ยี่สิบหก บาทต้น
ก็ยังมีส่วนต่างอีกตั้ง สาม บาทนะ นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ไปจริง พี่เอบอกว่าให้ stop loss ที่ ใช่ ครับ
ที่ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ นิดเดียวนะครับ ถูกต้อง ครับ อ่า อ๋อจริงๆก็นิดเดียวเองนะครับ ก็อันนี้คือ สเต็ก ตัวที่หนึ่ง อ่ามาดูกลุ่ม property บ้าง
เมื่อกี้ เราพูด ถึงกลุ่มอสังหา นะครับ ก็ขอเลือกตัวที่เด่นที่สุดเลยนะครับ พี่เอกเลือกตัวไหนมาครับ
แล้วก็รอบนี้ถือว่าราคาหุ้นพร้อมกับปริมาณการซื้อขายเนี่ยเอ๊ะเพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยยะนะครับ
ที่สำคัญปัจจัยทางเทคนิคหรือจังหวะของ หุ้นตัวนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับพี่ จังหวะใช่นะครับ จังหวะเริ่มมาแล้วฮะนะครับราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยนะครับทะลุตรงระดับ แปด บาท ซึ่งราคาหุ้นถือว่าที่ผ่านมาไม่เคยผ่านเลยนะ ราคาตัวนี้เนี่ยปัจจุบันนี้ผ่านได้แล้วนะครับ อืม อ่า
โอ้โห เพราะฉะนั้น สอง ตัวเลือกมาในกลุ่มอุตสาหกรรมเด่นๆ ที่บอกว่า ปีนี้สอดคล้องกับพื้นฐานของธุรกิจที่น่าจะกลับมาด้วย ใช่
ครบถ้วนไหมครับ ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ ครบถ้วนครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เนคขอบคุณพี่เอกด้วยนะครับ นั่นคือคำแนะนำสำหรับการลงทุนนะครับ
ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ติดต่อไปได้ที่ครอบครัวบัวหลวงนะครับ